ที่จังหวัดบุรีรำเป็นเรื่องราวเฉาในวงการศึกษาอีกแล้ว
คุณครูพระกระทำชำราวลูกศิษย์เป็นนักเรียนหญิงชั้นปหกอายุเพียงสิบสองปี
ถูกจับไปติดคุกไปสามวันได้รับการประกันตัวออกมา
ทางด้านของแม่ของเด็กก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากแม่ของเด็กที่เป็นผู้เสียหาย
ที่ถูกครูพระนั้นล่อลวงลูกสาวไปกระทำชำราวในโรงเรียน
แม่บอกว่าตั้งแต่๒๕มิถุนายนสังเกตเห็นลูกสาวมีอาการผิดปกติ
ท้องน้อยไม่กินข้าวไม่พูดกับใคร
ก็เลยหายาให้กินลูกก็นอนสมเปิดดูแต่มือถือ
พอไปเปิดดูมือถือลูกตกใจมีข้อความคุยกันกับผู้ชาย
เป็นคุณครูนะฮะอายุสามสิบสามปีเป็นคุณครูภาระ
แล้วก็สอนวิชาสุขศึกษาด้วยแชทคุยกับลูกสาวประมาณว่า
อย่าลืมกินยาคุมฉุกเฉินที่ซื้อไปให้นะและอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด
เพราะครูต้องโดนไล่ออกถ้าไปบอกใครคู่จะฆ่า
ครูส่งมาแบบนี้แม่ตกใจมากเลยแล้วก็แชทอีกมากมายทีเดียว
นะฮะหลังจากรู้เรื่องวันถัดมาพาลูกสาวไปแจ้งความ
เรื่องต้นคุณครูคนนั้นรับสารภาพว่าทำจริงครับ
พนักงานสอบสวนก็เลยไปแจ้งข้อกล่าวหา
กระทำชำราวบุคคลอายุไม่เกินสิบสามปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
และเด็กนั้นเป็นลูกศิษย์ซึ่งอยู่ในความดูแล
แล้วก็ส่งไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนางรอง
แต่จำคุกได้สามวันประกันตัวออกมาสู้ในชั้นศาล
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีตัวแทนชาวบ้าน
ผู้ปกครองนะฮะในพื้นที่กว่าร้อยคนเดินทางไปรวมตัวกัน
ที่โรงเรียนประท้วงขับไล่ผอและคุณครูชำนาญการอีกสองคน
เนื่องจากไม่พอใจที่ผอกับครูใช้ตำแหน่งไป
ประกันตัวคุณครูพระคนนี้ออกมา
ทั้งที่ทำให้ลูกศิษย์นั้นเสียหายมากขนาดนั้น
ไม่พอใจที่ผอส่งตัวแทนครูไปเจรจากับผู้ปกครองของเด็กด้วย

โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้ปกครองและเด็กเลย
เพราะว่ามีพฤติกรรมแบบนี้กับเด็กหลายคนแล้วด้วย
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายสงวนเองก็บอกว่า
โรงเรียนนี้ตั้งมาเกือบร้อยปีไม่เคยมีเรื่องอื้อเฉาแบบนี้เลย
ของทั้งครูและผอและถือว่าผอคนนี้เป็นการปกป้องคนผิดนะครับ
ล่าสุดในอำเภอนางรองชื่อว่านางสาวเพชรรัฐภูมาศ
พร้อมกับนายโชคอนันต์วิชัยเลิศ
รองภูมิในการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรำเขต๓
เดินทางไปที่นี่ครับพร้อมกับเรียกตัวแทนผู้ปกครองไปคุยเพื่อหาข้อยุติ
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะทางสพปเขตสามชี้แจงว่า
ทางด้านของคุณครูบอยที่เป็นผู้ก่อเหตุเป็นครูอัตราจ้างที่จ้างมา
พอทำผิดแล้วก็มีการลาออกไป
ส่วนเรื่องของคดีเป็นคดีอาญาเป็นหน้าที่ของตำรวจจะต้องดำเนินคดีต่อไปครับ